คืออาจารย์ทั้งสองท่านครับคือแน่นอนแหละว่าก็ต้องมี
ผู้ที่เขาลงคะแนนเสียงให้กับทางก้าวไกล

ก็ได้สอสอมากอันดับหนึ่งใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียง
หรือว่ารวมรวมสอสอพักต่างได้รวมกันแปดพักสามร้อยสิบสามเสียง
เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนไปแล้วเนี่ย
มันต้องมีคำถามในใจเขาว่าอ้าวทำไมเขาถึงไม่ได้เป็นนายกอย่างนี้
คือการเมืองเนี่ยมันมีปัจจัยแปรผันได้หลายประการนะครับ
แม้ว่าจริงอยู่ในแง่ความชอบทำเนี่ยอย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่นะครับ
ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีอันดับหนึ่งละนะ
แล้วก็เขารวมเสียงได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งสภาพผู้แทนรัศดรด้วย

ในภาวะปกติมันไม่ต้องโหวตเลยคุณอุ๋ย
เพราะเกินสองร้อยห้าสิบแล้วการเมืองว่าจบ
สภาคุยกันห้าร้อยคนแค่นี้ยังไงก็ยังไงก็เป็นนายกอยู่แล้ว
แต่ด้วยผลของรัฐมนูลปี หกสิบ มันทำให้การเมืองอยู่ในภาวะไม่ปกติ
มันทำให้เกิดการแยกส่วนระหว่างเรื่องของการเลือกตั้ง
และเกมในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งมันจะเกิดขึ้นอีกเกมหนึ่ง
เพราะวันนี้มันจึงมีออกมาได้หลากหลายซีไนโอเลย

ซึ่งตอนนี้โอกาสมันก็น้อยลงเรื่อยแล้วล่ะนะ
หรือว่าอาจจะเป็นรัฐบาลก้าวไกลก็ได้

หรือนายกคนนอกก็ยังเป็นไปได้ด้วย
หรือสุดท้ายเลือกไม่ได้ต้องยุบสภา
อันนั้นคือแบบสุดคั่วไปเลยซึ่งอาจจะเกิดขึ้นยาก

เพราะยังไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แต่ในแง่ของรัฐบาลภักดิ์เพื่อไทยในที่เราคุยเมื่อสักครู่นะ

แล้วถ้าเกิดเนี่ยผลกระทบมันจะเกิดกับพรรคเพื่อไทยไหม
ผมว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดมากมายแบบที่หลายคนคิดนะครับ
หลายคนบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยเลือกตั้งครั้งหน้า
จะสูญพันธุ์เหมือนกับหลายพรรคการเมืองเป็นพรรคเก่าแก่หรืออะไรเงี้ย
อันนั้นมันคนละแบบนะคือเขามีปัญหาในโครงสร้างภายในพรรคด้วย
พรรคการเมืองที่เก่าแก่ที่ว่าเนี่ยแต่กรณีพรรคเพื่อไทยไม่ใช่
พรรคเพื่อไทยเนี่ยคนที่เลือกเพื่อไทยก็คือคนที่ต้องการสนับสนุน
แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยต้องการสนับสนุนรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
เพียงแต่ว่าวันนี้พอมารวมกันเนี่ยมันเป็นลักษณะเจตจำนงร่วม
ที่เพื่อไทยก้าวไกลแล้วก็อีก เจ็ดแปด พรรคมารวมกัน
แล้วก็เห็นตรงกันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้ทำให้เจตจำนงเสียไป
เพราะเพื่อไทยเองก็เจตจำนงคล้ายกับก้าวไกล
ก็คือว่าสับสนประชาธิปไตยต่อต้านพระเด็จการใหม่

แล้วถ้ามันถอดเงื่อนไขบางอย่างเช่นสองลุงไม่มี

เพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่ใช่เป็นจุดที่จะเป็นปัญหา

บอกว่าพักเพื่อไทยยึดหลักการว่าพักอันดับหนึ่งเนี่ยต้องมีความชอบทำก่อน
นั่นหมายว่าถ้าวันหนึ่งพักเพื่อไทยเป็นอันดับหนึ่ง
ก้าวไกลก็ต้องเคารพในหลักการนี้ของเพื่อไทยเหมือนกัน
ถ้าเกิดเขามีสอสอเข้ามาย้ายเข้ามาอยู่ในพักเพิ่มอย่างนี้

เราไม่นับวันเลือกตั้งเหรอเรามานับวันหลัง
คือรอบแรกที่มาเติมตอนหลัง

ก็นำไปสู่การโหวตแต่ถ้าคุณวิทาโหวตไม่ผ่าน

ก็เป็นอย่างนี้แหละฮะ พุ่งตรงนะก็คือว่า ครับ
ถ้าเกมเนี่ยนะครับการที่พลังประชารัฐย้ายพรรคมารวมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
พุ่งตรงนะปีกที่ไม่เอาพักเก้าไกล
ผมเห็นฟังฟังข่าวเนี่ยร้องว้าวกันร้อยเปอร์เซ็นต์
คำว่าร้องว้าวคือทุกคนรู้สึกเออเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้เว้ย
มันมีความเป็นไปได้ที่ที่ที่มันจะเห็นรัฐบาลในเร็ววัน
กว่าที่พักเก้าไกลจะเสนอโมเดลว่า
โหวตครั้งแรกไม่ผ่านก็เสนอไปครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่
ขอโทษนะครับพูดกันไปถึงว่าจะโหวตจนกว่าสวชุดนี้จะหมดวาระอย่างเงี้ย
พฤษภาหกเจ็ด ประเด็น ถูกฮะ

แต่ปัญหาคือภาคอื่นของสังคมเนี่ยเช่นภาคระบบเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ทุกคนเนี่ยเขาก็อยากจะให้บ้านเมืองมันเดินหน้า
เพราะฉะนั้นเกมอย่างนั้นเนี่ยมันก็เป็นเกมของติ่งติ่งส้มก็ว่ากันไป
แต่ในความเป็นจริงนะครับถ้ามันมีโซลูชั่นแบบที่ผมได้เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย
ช่วงที่แล้วเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันพอไปได้
มันมีแนวทางที่ทำกันมาก่อนแล้ว
แล้วแนวทางนี้ก็ต้องบอกว่าเรียบเนียน
แล้วหลายฝ่ายก็รู้สึกว่าให้การตอบรับ
ยกเว้นติ่งที่เชียร์พรรคก้าวไกลอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ
มันก็จะมาโยงโจทย์ว่า มันก็จะไปตอบโจทย์เรื่องการชุมนุม
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยตัวที่อาจจะไม่ happy กับเรื่องนี้ก็คือผู้
ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับของพรรคก้าวไกล
ถ้าเกิดเขามาชุมนุมเรียกร้องกันเขาลงถนนกันทำยังไง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องบริหารจัดการนะครับผม
ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับการชุมนุมเนี่ยมันเป็นเสรีภาพเป็นสิทธิที่ได้รับการรับรองตามรัฐธรรมนูญ
ถ้าเป็นอย่างที่ข่าวได้บอกว่าผู้ชุมนุมเองเนี่ยก็บอกว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบนะครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่ทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับ
ก็นอกจากว่าก็ต้องดูแลสวัสดิภาพเขาแล้วก็ชุมนุมกันไป ขอบคุณสำหรับการติด
ตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ